อบอุ่นจริงๆใช่แล้ว ใช่แล้วคือ ไม่ได้มาแค่สามท่านมากันทั้งครอบครัวเลยคุณ แม่สวัสดี โอ้ครอบครัว

ครัวที่อบอุ่นจริงๆนะฮะว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดี ครับสวัสดีครับคุณบี้ครับคุณกุ๊กกิ๊บครับ นิดหนึ่งนะคะ ลูก

เจ๊เปาบางทีด้วย เชิญนั่ง ครับอ่าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะโอ้คนเยอะเชียว เชิญนั่งค่ะ

วัน บ่อยแล้วคือ แฟนคลับ ที่ แล้วเจอแล้ว ค่ะ
ดีใจ คือแค่ยิ้ม
คือนี่เป็นครั้งแรกของเป่าเปา
ที่มีอีเวนต์ใหญ่เป็นของตัวเอง
ปรบมือครับน่ารัก มากน่ารัก มากยิ้มน่ารัก เอาตบมือให้กันหน่อย ป้ายอ

ว่าคนจะเยอะขนาดนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะ
คะที่เอ็นดูเป่าเปามากแล้วก็
พูดก่อน อันนี้แล้วอันนี้คิวแม่นะ ก็รู้สึก รู้สึกดีใจนะคะที่แบบได้ได้มาออกอีเวนต์ร่วมกัน แล้วก็ทุกคนมากันเยอะขนาดนี้แฟนคลับทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ เมา จ้ะ อ๋ออยากพูดครับผม เย้คุณ พี่คุณพี่คุณพ่อ
แต่เนี้ยคราวเนี้ยมาในฐานะคุณพ่อบ้าง

แต่เขาไม่ค่อยอยากตกลงกันว่าถ้ากิ๊กอยากจะไปที่ไหน
ครับ แต่ที่นั่นผมไม่อยากไปผมจะไปเป็นเพื่อนนะ
เป็นอะไรที่ที่เราตกลงกันสองคนว่าไม่ว่าทำอะไร เราก็จะตลอดเวลาทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
แต่ตั้งแต่มีเขามีเป่าเปา ก็กลายเป็นว่าไม่ว่าทำอะไรเราก็จะ ทำด้วยกันสาม อะฮะ
คน เราต้อง มี ขอบ คราวเนี้ย ไปกัน สามคนละถูกต้อง
นี่ก็คือคือเราเคยลองเนาะว่าแบบไปเมืองครั้งหนึ่งแต่ทำไม่ได้ ครับ ค่ะ
ครับ อืมอืมเพราะเราคิดถึงเขามาก คิดถึงลูก
เอ่อมุมมองในการเลี้ยงลูกของเราเนี่ย

มาเลย เอียน คนไหน เชิญ ค่ะ เชิญ ค่ะ เอียนเอียนเป็นค่ารับใช้ เบาๆ ไหนเอียน เอียน อยู่คนไหนครับ เอียนช่วย ลุกนิดนึงครับผมช่วย ลุกนิดนึง ครับ เผื่อ เผื่อเจอ
ข้างนอก ขายของ ขายของ แล้ว ก็มีป้า ป้าสองป้าสุดแสบ

คือจะบอกว่าเป่าเปาเนี่ยเป็นศูนย์รวมความรักของทุกคน ความรัก ค่ะ

เปาเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่ทำให้คนเยอะแยะมากมายมา

อย่างเป่าเปาเนี่ยโตขึ้นมาคือมีความอบอุ่นตั้ง
ว่าความปลอดภัยของลูกแค่ไหน อืม
เราดูดูสุขภาพของเขา เราปรึกษา นี่คิวแมน อืมเลยช่วยคุณแม่

ครับ เราจะไม่ค่อยแบบอุ้ยห่วงประคบประหงมเขาก็เลย ค่อนข้างที่จะได้ ค่ะ
อิสระในการเรียนรู้หรือว่าพัฒนาโชว์มากเลยค่ะ ไม่เห็นบอก
วันนี้จะโชว์อะไร เราดูในนี้ที่ บอกอ๋อมีโชว์

อะเปาเปาดูป๊าป๊า หนึ่งสองสาม

สาม เสียงแล้วลูกเสียงเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะเอาใหม่ป๊าป๊า เดี๋ยว แก

เปล่าเปล่า ผมได้ยินเสียงเล็กๆมาฮะ ว้าวว้าวว้าว โอเค

คุณกุ๊บกิ๊บตบแก้ม เขาอะฮะ แป๊ด แป๊ดแป๊ดไม่ไม่ ไม่คือปกติคือไม่ ได้ใช้ ไม ค์ไง เออ คนเยอะที่ได้ยิน เสียงวาวาวาเนี่ย เป็นเสียงเป็นเสียงแบบอะวาวา วอวอ อ๋อเก็บ

แต่ว่าเสียงเบาไปนิด นึง แรงหมดแรงหมดเสียง เบา วันนี้ คนเยอะไม่ เป็นไรได้อยู่ได้อยู่คือต้องบอกนิดนึงครับว่าอย่างเป่าเปาเนี่ยนอกจากเก่งแล้วก็ฉลาด

กับคุณแม่ด้วย เอ่ย ชื่อพี่เอสุภาชัยโอนมาแสนหนึ่งหรือยังถูก
ครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปเอา เพราะว่าตอนแรกพี่เอจะโอนมาให้ แต่ว่าเรา
ต้องการที่จะไปเอาหน้าออกสื่อนิดนึง ใช่ ใช่ใช่เราเลยจะไปเอา คือ เขาเป็น อ๋อโอเคโอเคโอ เค อ๋อ
เด็กที่แบบคือเขาชอบเลียนเสียง อ่า

นึงป๊าป๊านิดนึง

มาเปล่าลูก นาง ฮะหนูเอาชีวิตมาไหมคะ
สนใจ ไมค์อยู่ไง ป๊าป๊า ป๊าป๊า

เออนิดนึงนิดนึงนิด
มีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษเช่นสมมติเช่นสมมติว่าคุณบี้กับคุณกุ๊กกิ๊บไม่ว่าง
ครับ อ่าคุณ บี้คุณ บี้คุณบี้ เออสมมติทั้ง คู่ไม่ ว่างเลย อืม อะ มากกี้ไม่ว่างคือ ถ้าถ้าสมมติว่าเรา สองคนไม่ว่างเลย

ก็แต่เวลาเราสองคนเลิกงานเนี่ยเราก็จะรีบกลับมาหาลูกอยู่แล้ว ครับ

คิดถึงอะนะแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งที่สำ
เราไม่อยากให้เขา ติดคนอื่นมากกว่าเราอะ อืม อ่า
ระหว่างเราสองคน อ่าใช่ อ่า ได้ เอาเอาคุณ เอาคุณบี้กับคุณกุ๊บกิ๊บ ก่อน มัน
เพื่อที่จะได้สร้างความผูกพันของ ครอบครัว อืม
เรา แล้วก็ แล้วเราก็รู้สึกว่าจริง ๆแล้ว การที่จะทำให้คนเรารักกันนานๆเนี่ย โอ้ดีมาก
คิดว่ามันมาจาก ถ้าเรารู้จักให้อภัยกัน อืม
อ๋ อ อ่า รู้จักให้ อภัยกัน รู้จักยอมกัน ความรักมันจะไปได้รอด

เพราะว่า เรา ใช่ไม่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเราเป็นเป็นคู่ที่ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วย อันนี้เรา ไม่ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มีหลายอย่างที่บางทีก็ต้องปรับต้องจูนกัน
ถ้าเราไม่ไม่ยอมกันลดกันบ้างหรือว่าให้อภัยกัน

คืออะไรเล็กๆน้อยๆมองข้ามได้ก็มอง ข้ามไป ค่ะใช่ ใช่
อันนี้ คือ ใช่ คือจริงๆคิดว่าวันแห่งความรักเนี่ยเราควรจะ
ไม่ใช่ว่ารักแค่ตัวเราเอง เราควร จะรักคนอื่นด้วย อืม ครับอ่า

พอเราให้เราก็จะได้รับความรักที่ดี
ถือว่าดีมากก็คือฝากไว้ ไว้กับคู่รัก ค่ะ
คือหลายๆคู่ก็ สามารถนำเอาไป ปรับ ใช้ได้นะ ทุกรุ่นทุก วัย ใช่ คุณคะ
คือจริงๆมันเป็นหลักโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ยใช่
แต่น้อยผู้ที่มันจะอยู่ด้วยกันได้อยู่อย่างนั้น
วัน นี้ คะ เราไม่อมรองเท้าในงานอีเวนต์นะคะคุณ

คุณรู้ใช่ไหมคะว่ารองเท้าเนี่ยดาราหรือเซเลบ
เขาไม่เอามาองกันกลาง เวที ถ้า เป็น เป็น กิมมิค
แล้วขาแม่ก็ไม่อมกับลูก เอาไป

เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยยังไงก็จะชวนคุณบี้คุณกุ๊บกิ๊บ
ร่วม ร่วมทำบุญอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันจะมีคำถามอ่าฮะ โอเค

ถามสาม รางวัล สาม คำถาม เพราะฉะนั้นใครที่เป็น

คุณบี้จะถามก่อนถูกไหมครับ
จะครับเตรียมยกมือสูงๆนะครับผม
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ยกมือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมี่คุณดูทันไหมฮะ ทัน

ทางอะ คนนี้ ฮะ คนที่ ต้องเชิญตรง กลางใช่ไหม คะ แต่งตัวเป็นชุด
เรียนเชิญขึ้นมาขึ้น มาอะ ขึ้นมาอะไร

แล้วขึ้นมาตอบผิดทำไงฮะ ก็เดี๋ยวให้ standby รออยู่ข้างเวทีก่อน

อลิ

ให้ใกล้ เคียงที่สุด น้ำหนักเป น้ำน้ำหนักใครน้ำหนัก
เบา แล้วงวดนี้ก็ลองเอาไปแทงดูเผื่อได้ ยก เออ นี่นี่
มือค่ะ น้อง น้อง น้องดัด ฟันเห็นยกยกนานแล้ว คนไหนเอ่ยฝั่งนี้ บ้าง ขาวๆด้วยใช่ไหม เอาไป ลอง หนึ่งสอง

ที่อ้วนๆนะฮะ เจ็ด เจ็ดโลครับ นะครับ

ใช่ เมื่อกี้ อะตะโกนมาก่อนตะโกนมาก่อนถูก โอเค มา

เอามือลงเอามือลงเอามือ ลง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่

แพ้ แพ้ อะอะคนนี้นะ เอามือ ลงก่อน คน

ครับผม ก็มีทุกคนนะ ไม่ไม่เออ เย้เจ็ดจุดสามกิโ ล ถูกต้อง เจ็ดจุด สาม

กิโลครับ สามกิโลเออเพราะ เจ็ดจุดสาม ก็ถือว่าก็

มาประจกลายฉีดแล้วพอเดี๋ยวมีของรางวัลมาเนี่ย

เติม หัวใจ น้องนะ คะ เป่าเปาเซ็นเองนะคะ แม่จับมือเซ็น อันนี้เซ็นเอง ค่ะ ใช่แล้วนะ ฮะ
คุณนะคะ ยินดี ด้วย ขอบคุณนะครั บ

เจ๊เขากว้างขวางอยู่ แล้วในบางพลี ใช่
ขอบคุณครับอะถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะฮะ
โอเค ปะปามองกล้องนะหนึ่ง
เยี่ยมมาก ขอบคุณนะครับอะต่อไปเชิญเลยครับ

ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก

นี่เล ย พี่ถือให้อะเดี๋ยว ถือละครั้ง

ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นผู้โชคดีจริงๆแล้วเนี่ย
โอเค น่ารักมากที่สุดเลย

เอาแบตหมด สั่นระฆังครับสั่นระฆังเดี๋ยวแบตมาฮะ

อะเดี๋ยววันนี้ครอบครัวนี้เขาจะมี

คะ มีแปะเหรียญใน กิจกรรม นี้ด้วั ย โอเค ขอบคุณนะคร บ น่ารักมากๆเลย

ของขวัญสุดพิเศษของเป่าเปาก็คือ
นี่ค่ะ มอบให้ เลย อังปังแม่ ของหนูอยู่แล้วแหละนะครับ อังปัง แม่ ของ เบา
แต่ ว่าวันนี้นอกจากจะมาร่วมงานของเราแล้วอะ จ้ะ
แล้วเขารู้ใจด้วยนะว่า
เสียงปรบมือด้วยค่ะ ปรบมือด้วยนะฮะ นี่แหละครับ

ครอบครัวที่อบอุ่นตอนนี้คุณแม่มือไม่ว่างแล้ว ครับผมน่า
มาก เลยมา โอเคครับถ่ายภาพได้เลยนะครับผมทุกคนครับโอ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าช่วย ช่วยนิดนึง โอเคค่ะ
โอเคครับนะครับ ผมโอเคนี่ คือ
นะโอเค นะ คุณ บี้เลือกแล้วนะคะว่าดอกไม้เนี่ยคุณกุ๊กกิ๊กชอบมาก ถูกต้องแล้วนะครับผม

โอเคฮะฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะให้ทั้ง สาม คนครับ
คุณบี้คุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็น้องเป่าเปาหรือว่าเจ๊เปาบางพีของเราเนี่ยนะฮะ
ร่วมกันมอบของขวัญสุดพิเศษ
ค่ะก็ได้ร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ในช่วงวันแห่งความรัก แบบนี้ ใช่ อะ
คุณพี่ครับมีอะไรจะพูดถึงคุณกุ๊บกิ๊บ
เดี๋ยวเราครอบครัวเราจะขอสมทบทุนนะคะ
โครงการนี้เนี่ยนะครับผมอย่างที่เป็นใช้เงินเยอะ มาก เงินเยอะมาก
ก็จะได้รับการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นเหมือนปีที่ผ่านมา
หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า
จากที่เราทำการ บริจาคไปแล้วเนี่ย ทางมูลนิธิเนี่ยเขา ครับใช่
ก็จะส่งรูปน้องๆ ที่ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างถูก ต้อง
ใช่แล้วนะครับก็มีการนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือด้วย อ่า

บุญแบบนี้เชิญได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีเป็นบอร์ดใหญ่แบบนี้

จะ เป็นเหรียญบาทเหรียญ ห้าเหรียญ สิบก็ได้เนี่ยฮะหน้าตาหน้าตา จะเป็นแบบนี้

ผมขออนุญาตนำกล่องรับบริจาคมาให้คุณกุ๊บกิ๊บหย่อน

ครับเยี่ยมมาก ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ อีกนิดครับอีกนิดครับอีกนิดครับคุณบี้ครับอีกนิดเป็นภาพความประทับใจ

วันนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องความรักก็อยากให้ครอบครัว
ครับนี่เราขอยับด้วยแล้วกันนะครับว่ารายได้นี่นะครับ
ด้วยแล้วกันนะครับว่ารายได้นี่นะครับเราก็จะนำไปมอบนะครับให้กับพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสขอบคุณนะ ฮะ เรียบร้อยแล้ว ให้เป่า เป่าด้วยค่ะ
เด็กโรคหัวใจนั่นเอง เราขอย้ำด้วยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับใช่ ค่ะ
ความอบอุ่นนอกจากทั้งคุณบี้คุณกุ๊กกิ๊บแล้วก็เป่าเปาแล้วยังมี ญาติๆด้วยนะคะใช่ถูกต้อง แล้ว
ในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารจากศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ปรบมือดังๆต้อนรับคุณชนิตาไพศาลวณิชกุลนะครับ
ผู้อำนวยการ ขอให้ เปาเปาโตขึ้นมาเป็นเด็กดีน่ารักของพ่อแม่ ใช่แล้วค่ะ
แบบนี้ตลอดมาพันนี้มาเลือกซื้อสินค้า เกี่ยวกับความรักได้ตลอดทั้งเดือนนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจัดขึ้นทุกปี
ชวนคุณมาที่ขาดไม่ได้เน้นย้ำกันตลอดเลย

เติมเต็มนะคะ หัวใจของน้อง
น้องๆนะคะในการบริจาคต่างๆ

เราจะนำไปให้กับครอบครัวของคุณบี้
กุ๊บกิ๊บและน้องเตาเตาอีกครับ

ว่าเป็นอีเวนต์แรกของเขาด้วยลืมนะคะว่า

เอาลองเอาลองไปปรับใช้ดู ใช่

Terminal Twenty One นะครับผมที่ทำให้งาน ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะคร บ ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอั บคุณคุณบี้คุณกุ๊กกิ๊บแล้วก็เป่าเปา
ด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับปรบมือ ดังๆหน่อยแล้วขอบคุณนะครบเอาละค่ะ กิจกัรรมความรักยัง

เว้ย เฮ้หมวกสวยเว้ย ติดนะคะ เมื่อกี้นางจับหญ้า เดี๋ยวเผื่อนางเอาเข้าปากอีกเออ อะต่อค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกใหม่ลูก
เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะหน้านิ่งอย่างนี้ค่ะตลอดทั้งงานเลย
ก็สนุกดีไม่คิดว่าคือตอนแรกใจคิดว่าจะงอแงไหม
เพราะนี่มันช่วงเย็นแล้วเผื่อบางทีนางจะง่วงนอนอะไรอย่างนี้
แต่ก็โชคดีนางก็ไม่งอแงแล้วก็มียิ้มบ้างประปราย
เพื่อโปรยเสน่ห์แต่ว่าไม่มีการพูดจาใดๆออกมาค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเดือนแล้วทำไมถึงเพิ่งรับอีเวนต์คู่คะ

ยังเด็กไปเนอะเราก็ยังไม่อยากให้รับอยู่

ก็อยากจะให้ตัวเล็กเนี่ยได้บุญด้วยครับ
อันนี้ต่อมาเยอะไหมพี่ เยอะ มีติดต่

แล้วก็เอองานบุญด้วยแล้วก็ปรึกษากิฟ
เอาจริงๆป้าติดต่อมาตั้งแต่เปาๆยังไม่ครบเดือนเลยอะ
มีอีเวนต์ติดต่อมาแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าบางทีมัน
ถ้าเขายังไม่โตมากพออะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันก็เสี่ยงเพราะว่าคนเยอะแล้วก็

ค่ะ วันนี้เจอคนเยอะเรารู้สึกไงครับลูกเพราะว่าลูก แต่แต่

วันนี้เจอคนเยอะแหละเขา เลย เขาเลยเยอะมากเลย
วันนี้เขาแบบสังเกต เพราะว่า เขา
ไม่เคยเห็น อย่างสมมติว่าเราไปเมืองนอกอะไรเงี้ยปกติเขาจะไม่ค่อยเห็นหมาอะไรเออ
พอเขาอยู่เมืองนอกเขาเห็นหมาเขาชอบมากเลยนะ
ทำไมวะเขาชอบ แต่วันนี้เขาก็เห็นกล้อง
กล้องที่ เขาไม่เคย เห็นกล้องใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็ ดู
เขาก็มองแต่ว่าเขาก็จะเป็นเด็กที่แบบชอบคนเยอะๆ
เขาก็เลยไม่งอแงไม่ตื่นคนคนเสียงดัง
เห็นมากรี๊ดเรียกนางนางก็ไม่นางก็ไม่เป็นไรนางก็ happy
หลังจากนี้จะพาลูกออกงานอีเวนต์บ่อยขึ้นไหมคะเพราะว่าน้องจะได้เริ่มมีการ น่าจะไม่บ่อย ไม่
ไม่บ่อย ใช่เราจะเลือกเฉพาะงานที่คิดว่าเหมาะกับเป่า
แล้วก็งานที่แบบจำเป็นจริงเราก็ถึงจะออก
เพราะว่าเรารู้สึกว่าลูกไม่ได้เป็นนักแสดงเหมือนเราอะไรอย่างนี้
ใช่เราก็เลยคิดว่าก็เอาออกบ้างตามพอสมควร
ให้คนได้เห็นได้ชื่นชมความน่ารักของเขาบ้าง
แต่ก็คงไม่ใช่พาแบบเดินสายออกอีเวนต์แล้วเราสงสารเขามันไม่

อะ อะไรนะคะ ตั้งหาก ค่าตัวนี่ตั้งหากไหมคะ ค่าตัวตั้งหากไหมคะ
ค่ะเจ๊เปาเยอะกว่าพ่อแม่อีกค่ะค่าตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอาเข้าบัญชีต้องเอาเข้าบัญชีนาง เพราะว่า โควต้าเธอ

สงสัยว่าเออเปาๆออกงานแรกน่าจะค่าตัวแบบเจ็ดหลักจริงไหมครับพี่พี โอ้ยไม่
ใครจะจ่ายเจ็ดหลักไม่ไม่หรอก
เกจครอบครัวก็สมสมควรตามตามตามเรทของกิฟต์ของบี้

เพราะว่าจริง ๆ ที่เราจะต้องเยอะ เพราะว่าแบบ
เปาคะแม่พูดเรื่องเงินไม่ได้เหรอ

เรียกประมาณนึงพอสมควรเพราะว่าเราเดี๋ยวเราต้องเอาไปเลี้ยงข้าวป้าๆแล้วก็พวกญาติ

สิบ คนด้วยค่ะ น่าจะหมด น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะคะ เออโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอยู่แล้ว อันนี้อัน ไม่ถึงแน่นอน
นี่ไม่ได้ ตอบแบบดารานะ ไม่ถึงจริง ๆ สรรพากรไม่ต้องมาตรวจค่ะ ไม่ถึงจริงๆ ไม่ถึงค่ะ เกินไปวอร์มครั้งแรกแบบนี้ครั้งที่สองจะมีอีกไหมคะแบบมาน้องมังกร ก็ ก็คง ดูอะอืม แต่ก็ต้องดูอะเราคงต้องดูว่างานเป็นลักษณะแบบไหน ป้าป้า
มีความสุขไหมคะ มาออกอีเวนต์มีความสุขไหมคะลูก?
ดีไหมคะ ดีไหมคะ ดีไหมลูก ก็ดีอะ เป็นยังไงบ้างพัฒนาการน้อง พัฒนาการพัฒนาโอ้ตายแล้วเอ้ยง่วง พัฒนาการตอนนี้ก็ถือว่าไวแล้ว
เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่แบบช่างสังเกต
แล้วก็คือเขายังไม่ยังไม่ถึงกับแบบคลานเก่งมาก

แล้วก็เป่าเปาเป็นเด็กที่พูดพูดได้แล้ว

ใช่เขาพูดได้เยอะแล้วก็เข้าใจที่เราสอน

ซึ่งเราก็ดีใจที่คิดว่ามันคงเป็นผลดีมาจากตอนที่เราท้องแล้วเรา
แล้วเราก็แบบเหมือนแบบเรา อารมณ์ดี

อืมตัวพี่แอบดีใจไหมครับที่เปาเปาแบบ ป๊าป๊า ป๊าป๊า แหม

หน้าบานคุยกับทุก คน ดีใจ มากอะ
ดีใจมากแบบเวลา ตอนเช้าอย่างเงี้ยแม่เริ่ม

จากที่เรา ง่วงเงียไม่อยากตื่นเนี่ย หันไปทาง

พ่อก็บะบะบะบะ
แล้วตอนกลางคืนนอนนะ ถ้าพ่อนางยังไม่ขึ้นมา
นางจะแบบไม่ได้นางจะชูคอขึ้นมา
แล้วก็ปับปั๊บปับปั๊บปับปั๊บถ้าพ่อนางมาครบ

แต่ว่าพอเรียกพี่กิฟว่าพี่กิฟใช่ไหม เรียกกิฟ

ที่เขารู้ว่าแบบป๊าป๊าคือบี้เนี่ย
เพราะว่าทุกครั้งที่เขาเรียก
เออ ขอตอบหน่อย
ทุกครั้งที่เขาเรียกป๊าป๊าเนี่ยผมจะตอบเขาตลอด

จนเดินผ่านเขาเรียกป๊าป๊าผมว่าไงคะ
คือจนเขารู้ว่าโอเคเขาเรียกป๊าป๊าผมผมเนี่ยจะตอบ
เขาก็เลยเออรู้เริ่มรู้แล้วแหละ ว่านี่คือ ป๊าป๊า ไม่เอาลูกไม่เอาลูก

โอเคไหมคะ โอเคไหม พี่กิฟต์แบบ พี่กิฟไม่น้อยใจหรอคะไม่เรียกแม่สักที

จะได้เอาไว้เรียกพ่อมันกลับบ้าน
จะต้องมีเทคนิคใช้ลูกให้เป็นประโยชน์

พ่อลูกเรียกอีกแล้วมาอุ้มลูกเร็วอย่างเงี้ย

สงสารลูกลูกรักมากเออ
ก็ใช้ได้ผลมาก คู่เรานี่ถือว่าผ่านดราม่ามาตั้งแต่แบบช่วงคลอดเลยเป็นไงบ้าง เออ

ตอนนี้แบบทุกอย่างมันมันโอเคมาก

กิ๊บว่าคนเขาก็รักเป่าเหมือนลูกเหมือนหลานเนาะ
เขาก็เห็นอะไรบางทีบางคนเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีมุมมองที่เห็นไม่เหมือนกัน
เขาก็อาจจะมีบ้างว่าเอ้ยติว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งเราเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องพิจารณาอยู่แล้ว

แต่ว่าถ้าคนก็จะเป็นห่วงลูกเราหรือว่า แบบอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็ต้องโอเค เพราะว่าเพราะว่าคนเขารักเป่าๆอะเราก็ต้องต้องยอมนะ

ไม่ไม่มีไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหนึ่งคือพ่อเขาก็ยืนอยู่ข้างๆ
แล้วที่ญี่ปุ่นต้องรู้อยู่แล้วว่าความปลอดภัยมันต้องเต็มที่

และดูแลเป่าได้ดีเท่ากับแม่อยู่แล้ว
ขนาดขึ้นเครื่องเขายังไม่มีเบลต์สำหรับเด็กเลย
บางสายการบินเขาบอกอ้อมกอดแม่ดีที่สุด

มันไม่มีใครที่จะดูแลดูแลเขาได้ดีเท่าเท่ากิ๊บอยู่แล้วแล้วก็
แล้วก็พ่อแม่บี้ก็อยู่ทุกคนอยู่

แล้วมาดันที่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้ให้คนเข้าไปทีเยอะ
เวลาดูอะไรอย่างนี้เขาจะค่อยปล่อยทีละครอบครัว
ปล่อยทีละนิดนิดซึ่งไม่มีใครอยู่ข้างหลังเรา
แล้วเราก็ดูแลล็อก เขาไว้อย่างดี เดี๋ยวนี้โชว์แล้วโชว์แล้ว

เริ่มชินแล้วไงเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วอ๋อนี่ไมค์ใช่ไหม

คือคือเราก็เลยคือเราไม่ได้สนใจด้วย
เปาคะแม่ไม่มีสิทธิ์พูดเลยเหรอ?
ตอนแม่มีสิทธิ์พูดไหม ถามแม่สิ
คือเรารู้สึกว่าดราม่ามันก็เป็นแค่คนที่เขา
เป็นห่วงเราเราจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจมันก็
คือถ้ากิ๊บใส่ใจดราม่าคงไม่ได้พาลูกออกไปเที่ยวข้างนอก
หรือว่าแบบมีพัฒนาการที่เร็วแบบนี้

คือกิ๊บไม่รู้ว่าการตัดสินว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกดีคือเป็นแบบไหน
กิ๊บไม่ได้ตัดสินใครว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกไม่เหมือนเรา

พ่อแม่ที่
แล้วยังไงลูกพ่อแม่ดีไหมโอเคไหมคะ

เราเราไม่ได้ตัดสินว่าถ้าคนที่เขาเลี้ยงไม่เหมือนเรา

คนละแบบไม่เหมือนกัน แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราเลี้ยงเขาดีไหมแต่เราเลี้ยงเขาแบบที่เท่าที่เราจะทำได้ดีที่สุดของเราแล้ว แล้วกิ๊บก็เชื่อว่าใช่ใช่
บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะรักแล้วก็ดูแล
เปาไว้ได้ดีกว่ากิ๊บกับบี้แน่นอน

จะรอให้เป่าเข้าโรงเรียนก่อน

แล้วค่อยค่อยค่อยค่อยแบบ
เริ่มรับเยอะขึ้นอย่างตอนนี้เราก็รู้สึกว่า

อยากแบบ เห็นพัฒนาการเขาอะไร

แต่ว่าแค่ดูอันไหนที่กินเวลาเรามาก

เวลากับลูกมันย้อนกลับขึ้นมาไม่ได้

กิ๊บก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระแสมันจะหายไป
เพราะกิ๊บว่าก็แบบกิ๊บก็น่าจะหายากประมาณนึง

มันต้องแบบเป็นกระแสเพราะเราก็ยังทำงานอยู่ทุกวัน

แต่ว่ามีคุยไว้ คนนึง ผู้ใหญ่ติดต่อคือมีผู้ใหญ่ติดต่อมา

แต่ว่าแบบมันมีคนนึง
คือมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เราเราคุยไว้ตั้งนานแล้ว

แต่ถ้าไม่รับก็ก็อยู่กับลูกดีกว่า
ใช่น่าจะบินไปมีนาครับ
ตอนนี้สัญญาน่าจะเซ็นกันแล้ว

แล้วก็อาจจะใช้เวลาทำงานประมาณ สามสี่ เดือนครับ

ถ้าไปงี้ต้องไปทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม คือคือช่วง

แรกเรื่องแรก ๆ อาจจะไปคนเดียวก่อน
แต่ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ

แต่ว่าผมก็ยังอยากทำในสิ่งที่ผมรัก

ผมอาจจะมีงานต่างประเทศที่ที่ plan ไว้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เข้าใจไง
และเชื่อว่า ผมจะแบ่งเวลาแบ่งเวลา ทั้งงานและครอบครัวได้ดี
แล้ว ครับ จริงๆก่อนหน้านี้เหมือนแบบหมอลักษณ์เองก็บอกว่าเราอาจจะรวยพันล้านอะไรอย่างเงี้ยพอมีน้องเข้ามาเขาเป็น ใช่เนาะหมอ หมอลักษณ์ ช่วงนี้แม่นมากเลยอะ ขอปังแมนหน่อยปังแมนปังแมน
ผมอยากให้แม่นเรื่องผมด้วยฮะ ก็ก็

การที่มีเขาตั้งแต่วันแรกที่รู้ก็ ก็รู้แล้วว่าเรามีความสุข
เป็นความสุข อีกความสุขหนึ่งที่เราไม่เคยที่จะได้สัมผัส

อะไรที่เราแบบเป็นห่วงเขามากที่สุดครับพี่แบบ เป็นห่วงมากเป็นห่วงมากที่สุด

เขาได้ดื่มนมแม่แล้วก็บางทีมีน้ำมูกก็ได้ได้เหมือนยารักษาเขาไปด้วย
ตามตรงคือตั้งแต่มีเขามาเนี่ยชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะแบบโตขึ้นหรืออะไรยังไงบ้าง ผมเหรอฮะก
ก็

ก็ต้องเป็นเป็นคุณพ่อ ให้ได้อะฮะแล้วก็ก็ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบครอบครัวนี้ ให้ดีที่สุดครับ การเป็น
ร้องละ ร้องละ

แม่

เฮ้ย